ที่จังหวัดนครปฐมนะคะชาวบ้านไปพบศพเป็นศพของผู้ชายนะคะ
อืดอยู่ในแม่น้ำท่าจีนค่ะ
แต่ว่าจุดที่สังเกตได้นี่เขาเป็นรอยสักเขามีรอยสักนะศพนี้นะคะ
มีรอยสักที่ขาทั้งสองข้างเลยค่ะรอยสักเป็นรูปมังกรและปลา
ตรวจสอบตามร่างกายเบื้องต้นนะคะไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายใดค่ะ
เจ้าหน้าที่ส่งชนะสูตรรวมถึงจะต้องไปตรวจสอบด้วยว่า
ในพื้นที่มีการแจ้งคนหายหรือไม่นะคะ
ตำรวจสพสามพรานพร้อมด้วยกู้ภัยมูลนิธิพรานพิทักษ์
ไปตรวจสอบเหตุพบศพชายนิรนามลอยอืดอยู่ในแม่น้ำท่าจีน
เขื่อนหน้าโรงเรียนบ้านสามพรานค่ะ
กู้ภัยพอมาถึงเอาศพขึ้นฝั่ง

กระเป๋ากางเกงที่เขาสวมอยู่ตัวเดียวมีโทรศัพท์มือถือมีเงินสด
อกจากนี้ค่ะมีจุดสังเกตของศพ
คือขาทั้งสองข้างมีรอยสักรูปมังกรแล้วก็รูปปลานะคะ
แต่ว่าตามร่างกายไม่พบบาดแผลร่องรอยการถูกทำร้าย
คาดว่าจะเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ วัน
ซึ่งชาวบ้านในระแวกใกล้เคียงไม่มีใครเคยเห็น
หรือว่ารู้จักผู้เสียชีวิตมาก่อนด้วย

ผู้ตายอาจจะอาศัยอยู่ริมแม่น้ำแล้วก็พลัดตกจนเสียชีวิต
ซึ่งเบื้องต้นจะส่งศพชนะสูตรที่โรงพยาบาลนะคะแล้วก็ประสานตำรวจใกล้เคียง
จุดที่พบศพว่ามีการแจ้งคนหายหรือไม่ค่ะ